ท่านผู้ชมครับมีรถเก๋งสองคันเขาไล่บี้ไล่เบียดไล่ปาดกันมา
นะมาถึงแยกตลาดสุวินทวงขาเข้ากรุงเทพนะฮะ
ในพื้นที่ฉะเชิงเศร้า เฉียวชนกันจนได้ ค่ะ
ลงมาจากรถเนี่ยมีคันหนึ่งวิ่งไล่ต่อยเขาอืม
แล้วมีคนเนี่ยไล่ตามห้ามแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ได้นะฮะ

นี่ฮะมีพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
พยายามเข้าไปห้ามทั้งสองคนให้หยุดวิวาดกันนะฮะ
เขาก็ถ่ายคลิปไปด้วยสี่ทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมา
บนถนนก่อนถึงแยกตลาดสุวินทวงสักสามร้อยเมตรนะครับ
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพตรงนี้จะเป็นพื้นที่ตำบลสาราแดง
คือหลังจากที่ตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ย
ผู้ชายที่ไล่ทำร้ายเขาชื่อนัทพลวัดเล็ก
อายุสามสิบห้าคนเสื้อลายนะฮะเป็นคนขับรถ
นี่นัทพลวัดเล็ก เดี๋ยวรอฟังเขานะครับ
อีกคนนึงที่นัทพลเขาไล่ทำร้ายเนี่ยหน้าตาบวมปูดหมดเลย
นี่คนนี้เห็นไหมฝั่งซ้ายนี่แก้มนี่ปูดเลย ปูด
ชื่อธีรพลเสงเจริญอายุ๒๙
เขาขับฮอนด้าแจ๊สเหมือนกันแต่ของเขาคันสีบรอนเทานะฮะ
ทั้งสองคันร่องรอยเฉียวชนรอบคันเลย
ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ธีรพลคนเจ็บนะบอกว่า
ขับรถออกมาจากตัวเมืองฉะเชิงเซาผมก็ใช้เลนขวามาตลอด
ถึงสะพานข้ามแยกตลาดปองพล รถของนัทพลเนี่ยขับมาแซงซ้ายแล้วปาดหน้าผมก็แซงกลับ
จากนั้นก็เกิดการขับปาดกันไปปาดกันมา
เขาบอกเขาเสียหลักหมุนไปชนขอบปูนข้างทาง
ถึงขั้นนี่แม็กซ์แตกล้อแตก

ปรากฏว่านัทพลจอดรถลงมาแล้วก็ตามคลิปเลย
ไล่ชกไล่ทำร้ายเขาใหญ่เลย
นี่ฮะเอาฝั่งนัทพลนะฮะ
เขาบอกว่าเขาบันดาลโทษะนะ
คือที่โมโหเนี่ยไม่ใช่ถูกแบบแซงไปปาดมาอะไรนะ
แต่เพราะว่าระหว่างที่ขับไล่บี้กันเนี่ย
รถของธีรพลเนี่ยพยายามเบรกให้เขาเสียจังหวะ
เขาก็ตะโกนเรียกจอดให้ลงมาคุยกัน

จนแบบชนกันแล้วก็ไปชนขอบปูนนี่แหละ
จังหวะคันนั้นไปต่อไม่ได้เขาก็ลงมาก็ใส่เลยฮะทีนี้
แล้วทำไมต้องมีเรื่องชกต่อย น้องเขาบอกว่าเขาหมุนใช่ไหม แต่ผมเนี่ยวิ่งประกบเขามา เนี่ยเออเขาจี้ผมมาผมก็วิ่งตามเขามา คือบี้บี้บี้บี้ตูดผมส่วนแล้วก็ตามผมมาเสร็จปุ๊บแล้วผมก็บอกให้เขาจอดสิ เท่านั้นอะเขาไม่จอด แล้วเขาก็อ่าอ่าเข้าเข้าซ้ายชนตึ้มพอชนเสร็จปุ๊บ ผมก็จอด ก็บี้ เขาจอดเขาก็จออ่า อ่า ครับ อ่า อ๋อ แล้ว ทำไม ดอย่างเงี้ย

ผมบอกให้เขาจอดแล้วเขาไม่จอดพี่ทั้งที่เขาชนผมนะครับ เราต่อยเขาก่อน

ก่อน ผมครับผมครับก็บอกให้เขาจอดเขาไม่จอด

ใช่พี่เขาชนรถผมอะ
ในถนนไม่พอข้างถนนยังแบบไม่ห้ามอารมณ์กันอีกนะฮะ
ท่านผู้ชมครับทีนี้พอสพบังน้ำเปรี้ยวได้รับแจ้งเหตุมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ย
ระหว่างกำลังตรวจสอบอยู่นี่ฮะ
นัทธพลเหมือนกับเอาอะไรไปซ่อนไว้ที่กระถางต้นไม้

ตำรวจก็เลยไปดูกระสุนปืนห้านัด

แล้วมีปืนจุดสามแปดศูนย์ซ่อนอยู่ด้วย

นัทพลขึ้นรถขับหนีไปเลยฮะ
นี่เอานัทพลมาเอาของที่ซ่อนไว้หน่อย ค่ะ

นี่ขับรถหายไปเลยตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพ่อกับแม่ของธีรพลคนเจ็บเนี่ยมาพบตำรวจนะฮะเพื่อจะตามความคืบหน้าทางคดีบอกว่าลูกชายถูกทำร้ายจนบาดเจ็บปากฉีกฟันหัก
ยังอยู่โรงพยาบาลยืนยันว่า
คู่กรณีเนี่ยจะต้องมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าปืนที่ยึดได้จากนัทพลเนี่ยเป็นปืนไม่มีทะเบียนนะฮะ
ตอนนี้รู้ที่อยู่ของคนก่อเหตุแล้ว

หนองจอกนะเดี๋ยวก็จะเรียกให้มาพบพนักงานสอบสวน
ถ้าไม่มาตามหมายเรียกก็จะออกหมายจับต่อไป
ข้อหาเบื้องต้นแน่คือเรื่องของการมีปืนและเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
การพาไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วย

ส่วนคดีเฉียวชน คดีทำร้ายร่างกายคดีทำให้เสียทรัพย์
เดี๋ยวรอใบแพทย์จากคนเจ็บก่อน
แล้วรอสอบปากคำคนเจ็บอีกทีนึง
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มต่อนะฮะ